มีอีกหนึ่งพยานสำคัญนะครับ
นอกจากเจ๊บ้าบินกับเจ๊พัดแล้ว

พยานคนนี้เป็นหนึ่งในพยานสำคัญ

เป็นคนเดียวที่ให้การไม่เหมือนเดิม

เพราะในแผนเคยให้การไว้ว่า

หมวดจรูนเก็บลอตเตอรี่

แต่เมื่อวานบอกว่าได้ยินเสียงก่อน
หันไปมองแต่ก็คล้ายไม่แน่ใจ

พนักงานขับรถของธนาคารแห่งหนึ่ง

วันนั้นก็ไปอยู่แถวตลาดเรสซิตี้พอดี

ก็ยอมพูดคุยกับทีมข่าวของเรานะครับเล่าเหตุการณ์ช่วง

บันทึกเสียงในการฟังเราบันทึกเสียงอย่างถูกต้องทุกอย่าง

ในแผนบอกว่าเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่

แล้วก็พาไปที่สถานีตำรวจทางหลวงหก

จากนั้นก็เริ่มซักถามตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา

รวมแล้วสิบเอ็ดชั่วโมงนะฮะ

ก็เลยไม่รู้ว่ามีใครไปบ้างเมื่อวานนี้

ความจริงแล้วไม่ได้กลับคำให้การ
นะครับอ่าคือ

นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เล่าให้กับ

ไม่เคยกลับคำให้การหรือให้การ
ไม่ตรงกันแต่ที่ผ่านมา
ตนยืนยันว่าให้การแบบนี้มาตลอด

เรสซิตี้แล้วได้ยิน

ใครหายห้าใบเลขยังไม่ออกด้วย

หันไปมองพอหันไปก็เห็น

หมวดจรูนก้มเก็บลอตเตอรี่

แต่ข่าวนั่นแหละไปบอกมาเอง

กลับคำให้การทั้งที่ตนก็พูดอย่างนี้มาตลอด

ก็ไม่เครียดนะครับคือเราพูดเรื่องจริง

แล้วก็ การที่เขาสืบทราบมาเนี่ยผมไม่ทราบว่าเขาได้มาจากไหน
หรือยังไงว่าผมรู้หรืออะไรอย่างนี้แต่ผมก็ รู้เท่าที่พูดคือ
ก็ไม่มั่นใจว่ามันเป็นวันเดียวกันหรืออันเดียวกัน
หรือเปล่า เจ้าหน้าที่มีการได้เอารูป หมวดจรูนเนี่ยให้ดูไหมว่าคนเนี้ยกับคนที่เราเห็นวันนั้นเนี่ยคนเดียวกันหรือเปล่า ผม ผมตอบ
ไปในคำให้การนะครับว่า
คือขับคล้ายขับขาผมไม่ได้ฟันทง
เสียงที่เราฟังเรา เจ้าที่มีการเอาเสียงมามามาเปิดให้ฟังไหมว่าเสียงหมวดจรูญเป็นแบบนี้นะเสียงที่ได้ยินวันนั้นเนี่ยบอกว่าลอตเตอรี่ใครหล่นเนี่ยเป็นเสียงเดียวกันไหมครับเรามีการวิเคราะห์ไหมครับ อันนี้ผมไม่ขอยืนยัน
นะเพราะว่าตัวผมเองผมก็จริงจริงผม
ไม่ได้อยากออกมายุ่งเกี่ยวกับคดีหรืออะไรผมทำ
ด้วยอะไรด้วย ใช่ถูกต้อง ก็ไม่ได้รู้จักทั้งสองฝ่ายด้วย เรื่องที่บอกว่าเป็นขบวนการแล้วบอกว่าเราก็เป็นหนึ่งในนั้น อยากจะให้ตอบสังคมหน่อยครับว่ารู้สึกยังไงบ้าง

งานนี้พูดตรงเช็คได้ผมไม่รู้จักใคร
คือทางพนักงานสอบสวนต้องการสอบสวนผมผมก็ไปให้ปากคำ
ก็ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรมากมายขนาดนี้
นี่คือสิ่งที่ในแผนให้สัมภาษณ์กับทางไทยรัฐทีวีเลยนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วเขาก็บอกว่าอย่างนี้คุณเขียนมาสอน
บอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นพยานของครูปรีชานะ
เขาไม่ได้เป็นพยานให้ใครเลยเป็นแค่คนเห็นเหตุการณ์ในคดีนี้
และเขาก็ไม่เคยฟันทงว่าหมวดจรูนเป็นคนเก็บลอตเตอรี่
ยืนยันว่าไม่ได้อยู่ในขบวนการอะไรกับเขาด้วย
ไม่เคยรู้จักครูปรีชาไม่รู้จักแม่ค้าไม่รู้จักตำรวจคนไหนเลย
เพราะตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ก็มาเล่าให้ญาติกับเพื่อนพนักงานฟังเท่านั้น
ว่ามีคนเก็บลอตเตอรี่ได้ห้าใบ
พอเกิดข่าวขึ้นมาเรื่องนี้ก็เลยไปถึงหูพนักงานสอบสวน
พอพนักงานสอบสวนได้ยินแบบนี้ก็เลยเชิญตัวเข้าไปสาม
ว่าเออได้ยินแบบไหนอะไรยังไงเกี่ยวข้องตรงไหนอะไรยังไง
เขาก็เล่าให้ฟังแค่นั้นเองเป็นการร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตามปกติเท่านั้นเอง